ไปทานขนมอีกหนึ่งเมนูคุณผู้ชม

ปกติแล้วเนี่ยเปียกปูนมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม

แต่ว่าที่เราจะพาไปทานนี้เป็นขนมเปียกปูน

รสชาติแบบหวานละมุนกลมหอมมัน
อร่อยไปจังหวัดเลยค่ะ
มันจะเหมือนคล้ายกับที่หยอดครีมหน้าขนมเค้ก

นี่คือนางสาวสุดารัฐศรีทาสัง

ขั้นตอนการทำขนมเปียกปูนรูปแบบใหม่เลยนะคะ

เปียกปูนแบบใหม่จะมีหน้าตาต่างจากเปียกปูนทั่วไป
อย่างที่ดิฉันบอกแหละเปียกปูนทั่วไปที่เราเคยทานก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วก็มีมะพร้าวขูดโรยด้านบนใช่ไหม
แต่ร้านนี้เขาออกมาใส่พิมพ์แล้วก็บีบเป็นกลมแบบนี้ค่ะ
หน้าตาก็จะดูแบบน่าทานไปอีกแบบนึงนะเอาจริง
คือต้องทานคู่กับกะทิสด
งาคั่วกับมะพร้าวอ่อนข้างบนลงไป
เขาบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบการทำขนมอยู่แล้ว
ลูกค้าชื่นชอบในรสชาติ
ก่อนที่จะผลิตจำนวนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็นำไปจำหน่ายในตลาดถนนคนเดิน
ปรากฏว่าลูกค้าอุดหนุนกันจนไม่พอขายเลย
ราคาขายเขาถูกไงกล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

แป้งนิดหน่อยก็ นำมาขายก็ เป็นที่ยอมรับ เหมือนกันค่ะ วันเสาร์ก็ มาขายถนนคนเดิน ก็จันทร์ถึงศุกร์ก็จะมี ส่ง ตามหน่วยงานบ้างค่ะ อืม

เขาขายริมถนนถนนคนเดินเนี่ยดิ

ขายดีขายของขายเยอะมากเลยที่เมืองขาน
เขาเรียกอะไรนะที่เชียงคาน

คุณจะไป ไปไหนไปเมืองคาน

ใครที่ชื่นชอบขนมไทยก็ลองไปหาซื้อรับประทานดูได้นะคะ
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทุกวันเสาร์ติดต่อไปเลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านนี้ขนมเปียกปูนกะทิสดเจ๊จอยจ้า โอ้น่าทานนิ่ม